ตอนนี้นักธรณีวิทยาในไอซ์แลนด์กำลังเฝ้าระวังการปะทุของภูเขาไฟลูกหนึ่ง
ซึ่งคาดการณ์กันว่าจะปะทุในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
แล้วก็ทำให้วิตกกังวลว่าเรื่องนี้จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการบินในประเทศค่ะ
บรรดานักธรณีวิทยาในไอซ์แลนด์ต่างกำลังเฝ้าระวังภูเขาไฟคาตลา
ซึ่งเป็นภูเขาไฟในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศ
หลังเกิดแรงสั่นสะเทือนขนาด สี่จุดหก และ สี่จุดห้า บริเวณปล่องภูเขาไฟเมื่อช่วงเช้าวานนี้ค่ะ
และจากนั้นได้เกิดแรงสั่นสะเทือนไม่รุนแรงตามมาอย่างน้อย สิบ ครั้งบริเวณโดยรอบภูเขาไฟ
ทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าอาจจะเกิดการปะทุในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
และอาจส่งผลกระทบต่อทัศนวิสัยการบินเหมือนที่เคยเกิดขึ้น
ในช่วงที่ภูเขาไฟไอยาฟยาวลาโยคูปะทุเมื่อเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งครั้งนั้นนะคะส่งผลกระทบต่อการบินทั่วยุโรปค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาระบุว่าสถานการณ์กำลังสุ่มเสี่ยงอย่างมากในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าหรือไม่กี่วันข้างหน้า
ทำให้ทุกฝ่ายกำลังติดตามความเปลี่ยนแปลงของภูเขาไฟลูกนี้อย่างใกล้ชิด
พร้อมย้ำว่าหากเกิดความเปลี่ยนแปลงก็ยังมีเวลาแจ้งให้ทราบ
ถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนหรืออุตสาหกรรมการบินค่ะ